กับหวานใจของเขาเนี่ยเองค่ะ

ก็มีข่าวว่าคุณต้นหอมเนี่ยย่องเข้าโรงพยาบาล

แจ๊คจะบอกเลยว่าเงินเนี่ยท่วมเนื้อท่วมตัวเอาเงินไปฝากธนาคาร
แต่พี่ต้นหอมนอกจากฝากเงินในธนาคารก็เอาไข่ไปฝากด้วย
ซึ่งดิฉันจะบอกว่าไม่ใช่ไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ
ไม่ใช่เขาบอกเลยว่าผู้หญิงหลายคนคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่ายุคนี้ผู้หญิงเนี่ยทำงานเก่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ร่างกายหรืออะไรเนี่ย

แล้วในอนาคตเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมเนี่ย
ก็สามารถเอามาฉีดเข้าร่างกายอะไรทำตามเทคนิคการแพทย์

แล้วก็พรุ่งนี้จะไปคุยกับคุณหมออีกนะคะ

เขาก็เลยเชิญไปคุยแล้วก็เออเราก็สนใจเรื่องตรงนี้อยู่แล้วอะ
แต่งงานไปเลยมีน้องไปเลยอะไรอย่างนี้

กลัวชีวิตการแต่งงานกลัวชีวิตการมีลูก

มันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่มากเลยความรับผิดชอบสูงมาก

เคยคุยกันแล้วเราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าเรามีความพร้อมถึงขนาดนั้นไหม
แต่ในวันหนึ่งถ้าสมมุติไข่มันใช้ไม่ได้จริง
มีเองไม่ได้หอมตั้งใจอยู่แล้วว่า

แค่บอกเฉยไม่ได้คุยหรืออะไรกลัวเขากดดัน
เพราะว่าเขาอายุอย่างน้อยเขาจะรู้สึกว่าเรามาจับเขาไหม
เพราะว่าหน้าเราก็หื่นกระหายเรื่องการแต่งงานมาโดยตลอด
เวลาเขาใช้เงินไปกับการแต่งรถก็แบบแล้วไม่เก็บเงินไว้แต่งอย่างอื่นเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวความกดดัน
แล้วอย่างก็เพิ่งคบกันได้ปีกว่าแต่เราพร้อมนะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละที่ผู้หญิงโตกว่า
อาจจะมีคิดอะไรแบบในอนาคตไปมากกว่านั่นเอง
แต่ดิฉันชอบเจตนารมณ์ของนางนะคะชัดเจนค่ะ

แต่ว่าล่าสุดค่ะความชัดเจนของนางนะคะ
กับเพื่อนซีคุณมะตูมค่ะ
ก็มีการไลฟ์สดนะคะแบตเทิลไปเลยค่ะ

สำหรับอาหารเสริมที่ต้นหอมแล้วก็ดีเจมะตูมทำอยู่นั่นเองนะคะ
ก็บอกว่าคู่แข่งเหมือนตั้งใจจะผลิตสินค้าปลอม
ซึ่งมันเป็นสารอันตราย เราก็รู้สึกว่าหูอันเนี้ยมันแบบ

แข่งขันทางธุรกิจเราเข้าใจว่ามันสูงแต่การทำแบบนี้เราว่ามันเห็นแก่ตัว
แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเกิดทำมาเนี่ย
เราอาจจะเสียเครดิตแต่ว่ามันจะเสี่ยงไปไหม
ถ้าเกิดมีคนเสียชีวิตขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้
มันก็เลยมันก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นฟิลขาดนิดนึง
ตูไม่อยากให้แค่ความเครียดแค้นหรือว่าอารมณ์ส่วนตัวของเขามาทำลาย
ดิสเครดิตทำให้คนอื่นหรือว่าเครดิตที่ตุ้มสร้างมาทั้งหมดมันเสียไป
เราทำอะไรเขาก็รู้เขาทำอะไรเราก็รู้

เบรกก่อนว่าเออไอ้สิ่งที่คิดอย่าทำเพราะว่า มันปิดไม่มิดอะ เห็นด้วยนะคะเรื่องก๊อปปี้เนี่ยโอ้โหมันไม่ดีเลยนะคะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ขายของตัวเองไปดีกว่านะคะยังไง